บ้านตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา มีพิธีเชิญพระอุปคุตขึ้นจากสะดือทะเล ด้วยการสมมุติกำหนดพื้นที่ให้บริเวณหอไตรกลางน้ำเป็นที่ที่จะเชิญพระอุปคุตขึ้นมา ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบทอดจากบรรพบุรุษ โดยจัดเตรียมเครื่องบูชา มีผ้าไตรจีวร
บาตร ดอกไม้ ธูป เทียน และพระพุทธรูปที่สมมุติแทนพระอุปคุต จากนั้นผู้ทำพิธีจะบอกกล่าวขอพรให้พระได้อำนวยชัย ปกป้อง คุ้มครองภัย พร้อมทั้งอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นไปจัดเก็บไว้หน้าพระอุโบสถเพื่อประกอบพิธีต่อไป